เราเจาะลึกกันเรื่องของลัทธิสายบาบานะครับคุณผู้ชม

ในประเทศต่างทั่วโลกมีลัทธิแบบนี้อยู่

ถ้าหากว่าดูในประเทศไทยในพื้นที่ภาคใต้
ก็คือที่เกาะพงันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งเลย

มีหัวหน้ารัฐธิสาขาที่เกาะพงันเป็นชาวเยอรมัน
และวิธีการคือเขาจะใช้กิจกรรมโยคะบังหน้าในการหาสมาชิก
และบนเกาะพงันเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมโยคะแบบถูกต้องอยู่แล้วด้วย
นั่นคือทำให้เป็นช่องทางในการเผยแพร่แนวคิดนี้
แทรกซึมไปกับอาศัยสมาชิกโยคะ
แล้วก็เอาแนวคิดแบบนี้ใส่เข้าไปให้กับบรรดาสมาชิกที่มาเล่นโยคะนะครับ
พฤติกรรมของกลุ่มลัทธิสัตยะสาอีบาบา หรือเรียกย่อๆว่าไสบาบานะครับ
ตำรวจพบข้อมูลว่ามีการเคลื่อนไหวในพื้นที่เกาะพังงานจังหวัดสุราธานีมาหลายปีแล้ว
สมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ
ทำให้มีข้อมูลการเคลื่อนไหวหลากหลายครับ
เจ้าหน้าที่จะเจาะลึกเนี่ยก็อาจจะทำได้ยาก
บางกลุ่มแอบอ้างใช้กิจกรรมโยคะบังหน้า
เพื่อหลอกให้นักท่องเที่ยวหลงเชื่อและสมัครเข้าร่วมกิจกรรม
ขณะเดียวกันกิจกรรมโยคะที่ถูกต้อง
เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงบนเกาะพงันก็มี
และมีเปิดบริการมากด้วยเป็นที่นิยมของต่างชาติ
ดังนั้นครับเขาก็เลยอาศัยความนิยมตรงจุดนี้เนี่ย
ใส่รัฐธิดังกล่าวเข้าไปปะปนแล้วก็สวมรอย
หวังจะเพิ่มจำนวนสมาชิกของลัทธิไสบาบา
นักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งนะครับอธิบายถึงความเป็นมาเป็นไป
ของรัฐธิสายบาบาว่าเป็นรัฐธิที่สอนเรื่องของจิตวิญญาณ
ความเป็นไปของชีวิตผู้ที่จะเข้าร่วมกลุ่ม
ต้องปฏิบัติตามกฎสามข้อของกลุ่ม
ก็คือกลุ่มละทิดังกล่าวจะเป็นกลุ่มที่ทำกิจกรรมแบบเป็นความลับ
สมาชิกในกลุ่มนำข้อมูลของกลุ่มไปเผยแพร่ให้คนอื่นรับรู้
และสมาชิกในกลุ่มจะมีนายรามันอันเรียสชาวเยอรมันเนี่ย
เป็นคนคอยแนะนำการปฏิบัติตัว
นอกจากนี้ก็พบว่ารัฐธินี้มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก
และมีสมาชิกจากหลากหลายศาสนาด้วยนะครับ